พูดถึงคุณพ่อไปแล้วเดี๋ยวคุณแม่จะน้อยใจ
พูดถึงคุณแม่บ้างดีกว่าคุณแม่คนนี้เนี่ยสวยด้วยเก่งด้วยนะคะและที่สำคัญค่ะ
มีลูกเนี่ยก็รับทรัพย์กันไปเลยกำลังพูดถึงคุณศรีริต้าเจนเซ่นค่ะแล้วน้องกวินนั่นเองคุณผู้ชม
มาดูนิดนึงละกันผลงานล่าสุดทั้งคู่ บอกเลยว่าปังโกอินเตอร์มาก
สุดคุณไม่รู้ว่าเป็นเพราะความน่ารักน่าชังของหนูน้อยกวินนะคะ
ไปเข้าตาเจ้าของบริษัทป้าอ้อมสำเร็จรูป
แบรนด์ดังจากประเทศตุรกีหรือเปล่านะ
สาวลิต้าค่ะก็ได้โพสต์ภาพเบื้องหลังนะคะ

ฝากติดตามความน่ารักของกวินด้วยนะคะ
พรีเซนเตอร์ตัวน้อยเก่งมากเลยค่ะ
แต่เล่นกล้องนะโอ้โหบอกเลยว่าคุณแม่เนี่ยภูมิใจมาก
แววนะคะแววว่าที่ซุปตาเนี่ยมาตั้งแต่แปดขวบค่ะ

สายเลือดนักแสดงเนี่ยได้คุณแม่มาเต็มเลยนะคะ

ใต้ต้น ลงปุ๊บเลยคุณผู้ชมนะคะเออน่ารักดีนะคะ ใต้ต้น